ต่ออีกหนึ่งที่ชนบุรีเขาก็มีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่อย่าง
ประเพณีวิ่งควาย
ไอ้ประเพณีวิ่งควายตอนแรกเข้าใจ
แต่อันประเพณีหลังเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวมาดู

ไวมากคุณดูดิไวมากนะอันนี้ไม่ได้ปลีภาพนะ

ผมคิดว่าควายเนี่ยอัดในตัสเข้าไปนะ

นี่สี่สิบแรงควายหรือเปล่า?

ใช่มากันที่นี่ค่ะ สนามข้างองค์การบริหารส่วนตำบล
สำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เขาก็มีการจัดงานการแข่งขันแบบนี้
ประเพณีวิ่งควายนะคะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชนบุรี
เป็นประธานเปิดโครงการอนุรักษ์แข่งขันประเพณีวิ่งควายประจำปี สองพัน
แล้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักบกเนี่ยก็มาเปิดงานแบบนี้
ซึ่งก็มีวัตถุประสงค์เป็นการสืบสารส่งเสริมวัฒนธรรม
งานประเพณีวิ่งควายของจังหวัดของท้องถิ่นด้วย
และสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วย
และสำหรับการแข่งขันวิ่งควายจะมีการแข่งขันคราดนาด้วย

คุณดูเมื่อกี้วิ่งกันไวมากแต่เนี่ย
นอกจากวิ่งควายแล้วคุณเห็นอันนี้ไหม
เมื่อกี้ไวมากแต่อันนี้ช้ามาก มันก็หนักไง
อันนี้ช้ามากเพราะว่านี่คือการแข่งขันลากทางมะพร้าว

แล้วก็มีคนที่หนักเป็นตัวถ่วงอยู่
เห็นไหมคือจริงคือเขาแข่งเป็นทีมทีม

คนลากกับคนสบาย

คนนึงต้องลากทางมะพร้าวไปใช่ไหม

แล้วก็ลากกันไปแบบนี้ให้ถึงเส้นชัย

โอ้คุณดูโอ้คุณเอาอย่างนี้สลับกัน

แต่ทำเล่นคือมันเหนื่อยแล้วมันยาก
คนที่นอนอยู่อาจจะสบายตอนเล่นตอนนอน

ตอนอาบน้ำเนี่ย เลอะเทอะถ้าสมมติคุณเป็นคนแข่งคุณอยากจะเป็นคนลากหรือคนนอน นอน
สบาย ยอมยอมเลอะเทอะ จริงจริงเออแต่ก็เป็นบรรยากาศสนุกสนาน

จากวิ่งควายแล้วก็ลากทำมะพร้าวไปแบบนี้

แบบนี้ เป็นสีสัน

ถูกแต่ว่าทีนี้ก็นาก็พร้อมดำนาเรียบร้อยเลยนะคะ